คุณผู้ชมที่สุราชธานีมีเหตุผู้หญิงกระโดดเกาะกระโปรงหน้ารถอีกแล้ว
หลายคนบอกว่าโอ้โหเรื่องความรักแน่เลย
มันก็จริงแหละค่ะแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องมือสองมือสามอยู่แล้ว

คนที่อยู่ในรถเนี่ยเป็นสามีเขาบอกว่าเป็นตำแหน่งถึงผู้อำนวยการ การศึกษา
พอโรงเรียน พอโรงเรียนอะแบบนั้นเลย
แล้วฝ่ายผู้หญิงภรรยาก็เป็นครูเขามีลูกด้วยกันหนึ่งคน
แล้วเขาทะเลาะกันเขาบอกว่าสามีทำร้ายร่างกายเขา
แล้วก็จะทิ้งเขากับลูกค่ะ
นี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะคะ
ก็คือเป็นลักษณะที่รถคันนี้เหมือนจะแบบขับออกจากบ้าน

มันเป็นรอยแล้วเธอก็พยายามเกาะรถไว้ไม่ปล่อยไปไหน
ฝ่ายคนที่ขับรถก็เหมือนพยายามจะขับไปขับกลับแล้วสุดท้ายเนี่ยถอยรถมา
แล้วก็เลี้ยวรถเข้าบ้านแบบค่อนข้างใช้ความเร็วเหมือนกัน
เขาบอกว่าภาพจังหวะตอนเนี่ยนาทีเลี้ยวเข้าเนี่ยค่อนข้างหน้าหวัดเสียเลย
เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยผมปลิวแล้วตัวเอียงมาเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบหก ธันวาคมนะคะ ในอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ฝ่ายหญิงเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นผู้เสียหายเขาเป็นคนส่งเรื่องมาร้องเรียนเองแหละ
เขาเป็นครูอัตราจ้างอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะ
บอกว่าคนที่อยู่ในรถเป็นสามีเธอเอง
สามีเตรียมจะขับรถหนีทิ้งเธอกับลูกวัยหนึ่งขวบที่กำลังป่วยอยู่
เธอบอกว่าเธอเป็นภรรยาของผู้อำนวยการเขตการศึกษาแห่งหนึ่งในพื้นที่สุราธานี
กับสามีมีลูกด้วยกันเป็นลูกสาวอายุหนึ่งขวบสิบเดือน
เธอบอกเธอถูกสามีทำร้ายร่างกายแล้วก็ทอดทิ้งเธอไว้กับลูกพร้อมกับหนี้สินค่ะ
คือสองคนนี้เธอบอกเธอรู้จักกับสามีเนี่ย ปีหกสองตอนนั้นเธอเพิ่งมาทำงานเป็นครูใหม่ๆนะคะ
สามีก็มาจีบอุ้ยตอนจีบนี่โปรโมชั่นจัดเต็มอะค่ะเธอบอกหวานมาก
จีบหนักมากจนแบบโอเคเขาคงรักเราจริงแหละ
ตัดสินใจแต่งงานกันปีหกสาม จีบปีหกสองแต่งงานปีหกสาม
แล้วก็มีลูกสาวด้วยกันในปีหกสี่แต่หลังหลังค่ะเธอบอกว่า
พฤติกรรมสามีมันเปลี่ยนไปทำร้ายร่างกายเธอก็บ่อย
เธอบอกเธอไม่ไหวแล้วเธอเลยฟ้องหย่าแล้วก็เอาลูกมาเลี้ยง
แต่ฝ่ายสามีไม่ยินยอมแล้วก็ตามมารังความแล้วก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์นี้ขึ้น
เธอบอกเธอแจ้งความแล้วและอยากจะร้องเรียนวินัยราชการด้วย
เพราะว่าสามีเป็นถึงผอด้านการศึกษาค่ะ
พี่ก็เลยกระโดดขึ้นกระโปรงวัดเพื่อช่วยตัวเองก่อน แล้วก็จับไอ้นุ่นได้เนาะที่ปัดน้ำฝนแกก็ขี่ไปอย่างหน้าข้างหน้าอย่างเร็วเพื่อให้ที่แล้วก็เบรกเบรกเพื่อให้ที่หล่นอะเนาะแกคุมโรงเรียนทั้งหมดร้อยห้าสิบแปดโรงเรียนคุณครูประมาณสองพันกว่าคน
แต่เรื่องในครอบครัวครูจ๋าอายุสามสิบปีไม่สามารถทำอะไรได้เลยค่ะ
แกแก้ปัญหาไม่ได้แกถอยหลังหันหลังให้

เราเป็นภรรยาผอเขตเป็นลูกผอเขตแต่โดนทอดทิ้ง

คือเราก็พยายามที่จะติดตามทางฝ่ายชายเหมือนกัน
เพราะว่าก็อยากรู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงก็จะได้ฟังให้รอบด้านนะคะ
แต่เบื้องต้นเนี่ยมีรายงานว่าฝ่ายชายอะค่ะฝ่ายสามีเนี่ยนะคะขนของย้ายออกจากบ้านไปเมื่อวานนี้แล้วอะค่ะ